หนุ่มกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า ถูกกักตัวที่วัดสะบาปที่จังหวัดจันทบุรี
แต่ทีนี้ที่จันทบุรีเราก็รู้กันอยู่
มีการเฝ้าระวังเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม
แล้วมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะได้ยินเสียงน้ำไหมครับ

น้ำสู้เลยนะฮะน้ำข้างนอกถ้าจะแรงอยู่
แล้วมันก็ทะลักเข้ามาท่วมในสถานที่กักตัว
ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงโควิดเนี่ยนะครับ
คลิปนี้นะฮะผู้ชายคนหนึ่งวัยสามสิบสามปีได้โพสต์ลงโซเชียล
เป็นเหตุการณ์น้ำท่วมสารที่กักตัวกลุ่มเสี่ยงโควิด สิบเก้า
ที่วัดสะบาปตำบลคลองนาบรายอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะครับ
โดยคนที่โพสต์คือคุณเมธากร
เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราฟังด้วยความตกอกตกใจนะ
บอกว่าผมมากักตัวตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม
พอกักตัวได้สิบสองวันถึงวันที่สิบสองตุลาคม
กลางดึกกลางดื่นเลยคุณ ตีหนึ่งฮะ ขณะกำลังนอนหลับกันอยู่นะครับเกิดน้ำเนี่ยจากคลองนารายไหลทะลักเข้าท่วมภายในสถานที่กักตัวแบบนี้ค่ะ โอ้โห
ต้องลุ้นกันนะคุณนะระดับน้ำมันจะขึ้นท่วมมาถึงเตียงหรือยัง
น้ำมันไหลเรื่อยแสดงว่ามันมาเรื่อยนะคะ
ใช่ครับเพราะตอนนี้มันถึงขาเตียงแล้วนะคุณ
ขาเตียงก็ประมาณสามสิบเซนแล้วนะครับ
ก็ต้องช่วยกันแล้วฮะเก็บของหนีน้ำท่วมกันจ้าละวันเลยนะครับ
ก็กักตัวกันแบบไหนแบบกักตัวแช่น้ำอยู่นานสองวัน
ครบกำหนดสิบสี่วัน
จะให้อพยพไปไหนมันก็ไม่ได้ เพราะเป็น ผู้เสี่ยง ไปไม่ ได้ค่ะ

แล้วก็วันนี้เองวันที่สิบสี่ตุลาคม
ถูกปล่อยตัวออกมาจากสารที่กักตัวแล้วนะครับ
คุณเมธากรก็เล่าให้ฟังว่าวันนี้ระดับน้ำภายในวัดก็ลดลงบ้าง
นี่ก็กักตัวด้วยความยากลำบากเหมือนกันนะครับ